การสภาพอากาศยังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับ
สำหรับใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวทั้งในไทยทั้งต่างประเทศเอง
เพราะว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี้ยังคงมีความแปรปวนสภาพอากาศ

ถึงแม้ว่าในช่วงระยะนี้ฝนจะลดลงก็ตามนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นสัญญาณตอนนี้ก็คือ
อากาศที่เริ่มร้อนอบอ้าวขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แล้วก็เริ่มมีหมอกเข้ามาปกคลุมนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นผลพวงจากพายุหนึ่งลูกนะครับ
ซึ่งพายุลูกนี้เป็นพายุที่มีกำลังแรงเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าเคลื่อนตัวอยู่ในทะเลค่อนข้างนานนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเคลื่อนที่เข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ

แต่ว่ากระแสลมที่มีความแรงเนี่ยนะครับ
ก็ดูดเอาความชื้นเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุลูกนี้นะครับ
ดังนั้นใครไปญี่ปุ่นในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็อาจจะต้องระวังความรุนแรงของพายุลูกนี้ด้วยนะครับ

ก็มาพร้อมกับมรสุมที่มาจากฝั่งตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
ก็คือมรสุมฤดูฝนเป็น กระแสลมที่หอบเอาความชื้นครับเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเราครับ
ในระยะนี้ความชื้นก็เข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้กลายเป็นฝนตกนะครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ฝั่งอันดามัน
ส่วนในบริเวณตอนกลางครับความชื้นเหล่านี้พอเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ
มาเจอกับอากาศเย็นลมเย็นจากทิศตะวันออกมาชนกันครับ
จึงทำให้ลักษณะความชื้นที่ปรากฏอยู่เนี่ยนะครับ
ไม่สามารถที่จะกันตัวเป็นฝนได้สักทีกลายเป็นหมอกเข้ามาปกคลุมแทนนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่น่าจับตามองก็คือช่วงหลังจากที่พายุลูกนี้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วเนี่ยนะครับ
สิ่งที่จะมาก็คืออากาศเย็นครับ
ก็จะมาปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยของเราตอนบน
จะมาเจอกับอากาศร้อนชื้นที่ปกคลุมอยู่ตอนนี้
ลักษณะจะคล้ายกับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ก็คือมีฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าแล้วก็ลมกระโชกแรงเกิดขึ้น
นี่คือสิ่งที่อาจจะต้องติดตามประกาศเตือนภัย
ด้วยนะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก็จะเป็นจุดแรกที่จะได้รับผลกระทบแล้วก็ผลพวงจากการเข้ามาของลักษณะอากาศเย็นแน่นอนครับ
หลังจากอากาศเย็นหลังจากฝนฟ้าคะนองเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับอุณหภูมิก็จะลดลงด้วยนี่คือสิ่งที่ต้องระวังแล้วก็จับตาต่อไปนะครับ
และทั้งหมดนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ